ในการทำทีมหรือว่าการเลื่อนชั้นตกชั้น
แต่ว่าวันนี้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ย

ลามแล้วเพราะว่าเมื่อวานมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้บริหารทีมมันต้องคิด
แฟนบอลไปที่หน้าที่ทำการสโมสร

สู้ให้เต็มที่ถึงแม้จะแพ้กลับมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของสโมสรครับ
แต่ว่าก่อนจะไปข่าวของ นครปฐมเนี่ยเราไปกันที่เรื่องราวความเคลื่อนไหวของทีมเพื่อนตำรวจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณแฟนบอลพี่น้องเพื่อนตำรวจตลอด
เส้นทางฟุตบอลของทีมนี้อะไรอย่างนี้ครับก็
ถ้ามีโอกาสก็กลับมาเจอกันในทีมนี้ได้หรือแม้กระทั่งเจอกันในในฐานะทีมอื่นสโมสรอื่นก็ทักทายกันได้ครับ
ผมก็ ก็เหมือน
เป็นการขอบคุณแล้วกันที่ติดตามพวกเราตามเชียร์ทีมพวกเราแม้กระทั่งตัวผมเองครับผม

นี่คือเสียงสัมภาษณ์ของนี่เลยสุรชาติสารีพิมพ์
เขาบอกว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของสโมสรเพื่อนตำรวจอย่างแท้จริง
เพราะว่าล่าสุดถึงแม้ว่าตัวเขาจะย้ายไปค้าแข้งกับบางกอกกลาสแล้ว
แต่ว่าได้เอาเงินค่าเซ็นสัญญาในการยืมตัว
เขาบอกว่าเอาไปให้น้องเนี่ยใช้จ่ายซะก่อนในช่วงที่กำลังหาทีมอยู่
เขาตกลงที่จะไปตอนแรกคือเขาถามแล้วครับว่าจะขายขาดหรือเปล่า

คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากจะกลับมาค้าแข้งกับตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยบอกว่าเอางี้ให้ยืมตัวแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
เอาค่าที่ได้จากการยืมตัวเนี่ยให้น้องนะครับเอาไปใช้จ่ายกับเงินที่เหลือ
บางส่วนที่ยังไม่ได้ค่าเหนื่อยในปีที่ผ่านมา
เพราะว่าตำรวจเองก็ยังค้างค่าเหนื่อยกับนักเตะในบางรายอยู่
คือรูปแบบการย้ายทีมของตำรวจหลังจากนี้จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่
คือบางคนที่ไม่อยากจะย้ายทีมออกไปก็จะปล่อยด้วยสัญญายืมตัว
แล้วก็ไปอยู่กับทีมหนึ่งฤดูการก่อนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฟุตบอลลีกวันปีหน้า
คุณผู้ชมครับก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าเพื่อนตำรวจนั้นยอมรับมติจาก
ด้วยสาเหตุที่ไม่มีคลับลายเซ็นซิ่งจนไม่สามารถออกใบอนุญาตทำการแข่งขันได้
แล้วก็ล่าสุดนะครับก็มีการประชุมเมื่อวานทางพลตำรวจเอกวรพงศ์ชิวปรีชา
ก็มีการประชุมแล้วก็ยอมรับเรื่องทั้งหมดนะครับ
ส่วนผู้เล่นคนอื่นทางสโมสรก็ออกใบโอนย้ายโดยเป็นรูปแบบของสัญญายืมตัวหนึ่งปี
ครับ ก็ลุ้นกันอีกครั้งนะครับทีมนี้ก็เป็นทีมตำนานเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาล สองพัน
ก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนตำรวจนะครับที่จะต้องได้สิทธิ์ครับดังนั้นเนี่ยในปีนี้นะครับ
ทีมที่จะได้สิทธิ์แทนเพื่อนตำรวจในการเล่นลีกสูงสุดก็ตกเป็นทีมอันดับสี่ของดิวิชั่นหนึ่งครับ
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะหาคำตอบกันจากข่าวต่อไปนะครับส่วนสิทธิ์ในดิวิชั่นหนึ่งที่ตำรวจนั้นเขาไม่สามารถที่จะลงเล่นได้นะครับ
ก็ตกเป็นของอายุทยาแทนครับ
นี่แหละครับคือคู่ที่กำลังจะวัดกันนะในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี่แหละ
คือเมื่อวานเนี่ยครับภาพที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพที่ทำให้กลุ่มผู้บริหารนั้นต้องคิดนะครับ
แล้วก็แฟนบอลทุกคนนั้นอยากจะให้ทีมไปแบบสมศักดิ์ศรีไปสู้นะครับ
คือเขาบอกว่านักเตะชุดเก่ามันก็ไม่เหลือแล้วด้วยนะครับส่วนใหญ่
นั้นไปสู้วันนี้เนี่ยก็ไปด้วยใจ
แฟนบอลบอกว่าไปเถอะนะครับไปให้เต็มที่
เพราะว่าโคต้านี้ถ้าเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสในการเล่นไทยลีกเลยนะ

ผู้ชนะก็จะได้สิทธิ์ในการเลื่อนชั้นไปยังหลีกสูงสุดทันทีนะครับ
พร้อมกับ บี บี ซี ยู ที่ตอนนี้การันตีแล้วว่าจะได้เลื่อนต่อไป
คือบีซียูเนี่ยขึ้นแน่นะครับจะเป็นที่สามหรือที่สี่เท่านั้นแหละครับ
ถูกต้องครับซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าวันพรุ่งนี้ในการเจอกันของทั้งคู่เป็นยังไงผล
สำหรับนครปฐมกับทางด้านสุโขทัยนะครับ
นครปฐมต้องชนะเพียงสถานเดียวนะครับเพื่อโอกาสในการเลื่อนชั้น
ซึ่งเกมคู่นี้จะแข่งขันแบบปิดไม่ให้แฟนบอลเข้าชมนะครับ
ส่วนสื่อมวลชนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปทุกคนนะครับ
ต้องใช้ไอดีการ์ดที่ลงทะเบียนไว้กับบริษัทไทยพรีเมอร์ลีกด้วยครับ
ดังนั้นไปที่นั่นเนี่ยก็ต้องติดไอดีการ์ดไปด้วยนะครับ
นั้นอาจจะเข้าไปถ่ายทำและทำข่าวไม่ได้ครับ